ทางด้วยรถส่วนตัวก็อาจจะไม่ค่อยที่จะสะดวกเท่าไหร่นักนะครับ
มีคำแนะนำให้ใช้บริการรถขนส่งสาธารณะ
มากที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รวบรวมการเดินทาง
ขนส่งสาธารณะมาให้รับทราบกันครับ

เป็นหนึ่งในระบบขนส่งสาธารณะ
ที่สามารถใช้เดินทางไปพระบรมมหาราชวัง
เพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยให้ขึ้นที่สถานีปลายทางสถานีหัวลำโพง
ทางออกที่ สี่ ตรงข้ามสถานีรถไฟกรุงเทพ
หรือที่ทุกคนเรียกว่าหัวลำโพง
และต่อรถโดยสารประจำทางสาย ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบสาม
ให้ลงที่สถานีสะพานตากศิลป์ทางออกที่สอง
จากนั้นต่อเรือด่วนเจ้าพระยาที่ท่าเรือสาทร
หรือลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติทางออกที่สอง
และต่อรถประจำทางสาย สิบห้า สี่สิบเจ็ด หรือ ห้าศูนย์แปด
หรือลงที่สถานีสยามฝั่งตรงข้ามสยามพารากอน
แล้วต่อรถประจำทางสาย สิบห้า ยี่สิบห้า หรือ ห้าศูนย์แปด ได้ตามสะดวก
สำหรับรถประจำทางมีรถขสมกรวม ยี่สิบสี่ สาย
ที่ผ่านพระบรมมหาราชวังและบริเวณใกล้เคียง
ซึ่งรถโดยสารธรรมดาจะให้บริการฟรีไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้
นอกจากนี้ยังมีรถเอกชนร่วมบริการอีก สิบสอง สาย
ที่ผ่านพระบรมมหาราชวังและบริเวณใกล้เคียง
ค่าโดยสารตามราคาปกติ
และเพื่ออำนวยความสะดวกเพิ่มเติม
ขสมกได้จัดรถโดยสารชัตเติลบัส
อำนวยความสะดวกใน เจ็ด เส้นทางฟรี
คือ หมอชิดสองสนามหลวง
เส้นทางสายใต้ใหม่สนามหลวง

อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสนามหลวง

และเส้นทางบางบัวทองตรงเซ็นทรัลเวสเกตสนามหลวง
รวม สามสิบสอง เส้นทาง
ขณะที่การเดินทางด้วยเรือให้
วนเจ้าพระยามี ห้าสิบห้า ลำ ออกให้บริการทุก สิบ นาที ให้ขึ้นที่ท่าช้าง
และขยายเวลาให้บริการถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ถ้าเป็นเรือข้ามฟากให้ขึ้นเรือข้ามฟากท่าวังหลังท่าช้าง
จะให้บริการตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา

แล้วต่อรถโดยสารประจำทาง